คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
ครับก็ เป็นผู้รักษาประตูที่ตอนนี้ เนื้อหอมเหลือเกินณวันที่เราอัดนะ เรียกว่าเนื้อหอมอยู่ เราอัดวันที่สิบสองกรกฎาคม
ครับผมยังไม่ได้ อ่าดิวยังไม่จบ ใช่คือถ้าบรรดา tier หนึ่งฝั่งอิตาลีแล้วก็ tier หนึ่งฝั่งอินเตอร์มิลานเขา confirm ไปแล้วว่าดิวจบแล้ว อืม
เงื่อนไขส่วนตัวมันจบลงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว อ่าอืม ใช่ อ่าถูกต้องแล้วแล้วมันก็ชัดเจนอะ ปล่อยเดเคอาไปแล้ว
นะมันมันยังไงก็ต้องต้องเอามาให้ได้ถ้าเป็นแมนยู นะครับอะ ใช่
กิดที่แคเมรูนโดยกำเนิดนะครับ เริ่มต้นฝึกฝนฟุตบอลครับ
ใช่ชื่อก็บอกแล้วนะครับ ซึ่งโอนาน่าบอกว่าตอนที่เขาไปที่ เออ
เพราะว่าไปกลับกว่าสี่ชั่วโมงอะนะครับเพื่อที่จะฝึกฝนฟุตบอลนะครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วครอบครัวของโอนาน่าเองก็ไม่ได้สนับสนุนให้แบบ
ลูกชายของเขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพสักเท่าไหร่

คือการเป็นนักฟุตบอลอาชีพแบบ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เออ มันมันเรื่องยากเหมือนกัน อืม
เพราะว่า โหคุณจะต้องทุ่มเทขนาดไหนแล้วต่อให้คุณคุณคุณทุ่มเทมาก
มันก็ต้องไปพึ่งวาสนาเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย จะได้ดังหรือเปล่า
ถ้าไม่ดังก็ไม่ได้มีกินขนาดนั้น ทางครอบครัวก็เลยแบบ อ่าถูกต้องถูกต้อง
อยากสนับสนุนไปเรื่องของการเรียนมากกว่า นะครับ อ๋อ ไปทางให้ลูกตั้งใจเรียนซะแล้ว
ใช่เพียงแต่ว่า มันก็เกิดเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อนะครับ
ไม่รู้ เพราะว่า ในอีกสี่ปีต่อมาเนี่ย

คือ มันต้องบอกว่า
เริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของเขาเนี่ยก็

และมันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า

ไปอยู่ต่างประเทศ ที่แคว้นกาตาลุญญาตั้งแต่อายุสิบสี่

นะครับ เพียงแต่ว่า

จนวันหนึ่งเนี่ย มันจะมีทัวร์นาเมนต์เล็กๆทัวร์นาเมนต์หนึ่งที่

แล้วก็เรื่องตลกมันก็มาถึงตรงที่ว่าตอนที่พวกเขาเดินทางมาถึงที่สนามบินของบาร์เซโลนาใช่ไหมครับครับ
ถูกดึงออกมา ถูกดึงไปรถบัสอีกคันนึง
รู้ตัวอีกทีนึงโอนาน่าบอกว่า เขาเซ็นสัญญาบาร์เซโลนาแล้ว
คือไม่รู้ตัวเลย คือเขา แค่แบบแค่สงสัยว่าเอ้ยเพื่อนไป ไปไปโรงแรมอะ อ่าอ่าอ่า
แต่ตัวเขาทำไมไม่ต้องไป แล้วก็นั่งไปเรื่อยไม่รู้เรื่อง อืม
จนกระทั่งอ้าว เอ้าผมได้เซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาเหรอ
เออก็สนุกดีนะ นะครับก็จึงก็เลยเป็นที่มาว่าโอนาน่าก็เพิ่งรู้ตอนหลังว่าอ๋อ
ว่า ตอนหลังจากนี้ก็คือจะให้ไปอยู่ที่สเปน
ก็ยังไม่รู้ว่าดิยาโลโค้ชดิยาโลเนี่ยไปโน้มน้าวได้ยังไงเพราะว่าเด็กอายุ
สิบสี่พี่ตะ จากแคเมอรูน อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยภาษาอย่างเงี้ยโหมันมันมันเรื่องประหลาดมากแล้วก็แบบเขาก็
ไม่รู้ว่าเออ โน้มน้าวได้ยังไงเพราะจากเดิมเหมือนที่ผมบอกไป
คือทางครอบครัวเขาก็แบบอยากให้เรียนมากกว่านะครับ
เมนต์เนี่ย เขาตัวของดาน่าเนี่ยมา ในฐานะของนักเตะบาร์เซโลนาแล้วแล้ว ต้องเจอกับเพื่อนร่วมทีมของตัวเองที่เป็นซามูเอล เอโต้อะคาเดมี่อะ อ่า อืม อะ เออสนุกสัตว์เลยอันเนี้ย เออเขาก็แบบเฮ้ย
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเรายังเป็นเพื่อนร่วมทีมกันอยู่เลย

โอนาน่าก็บอกว่าจริงๆถ้าเขากลับมารีมาย
ในภายหลังเขาก็คิดว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าทางครอบครัวของโอนาน่าเองก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
ใช่ไหมเขาต้องเจอผู้คนใหม่เมืองใหม่สภาพอากาศใหม่
ก็คือเขาไม่สามารถเล่นเกมฟุตบอลระดับสูงได้เพราะเป็นนักเตะเยาวชน
ก็คืออยู่สองสองทีมเนี้ยทีมละหนึ่งปี นะครับ จนกระทั่งได้กลับมาตอนอายุประมาณสิบเจ็ดเนี่ย อืม
นี่ roller coaster ชัด ๆครับ ในห้าปีเนี่ยพลิกผันแบบสุดๆเลย เพราะว่าการอยู่สเปนช่วงหนึ่งโอเคเขาก็สามารถพูดภาษาสเปนได้ นะครับ อือฮึ
ซึ่งคนดัชไม่ใช้ไม่ได้ใช้เป็นหลักนะครับและที่สำคัญคืออากาศของของอัมสเตอร์ดัมอะมันหนาวกว่ากาตาลันอีก
ก็เรียกว่าแบบโอ้โห เจอเขาจะช็อกรอบสองครับแต่ก็โอเคเป็นรอบที่แบบตัวเขาอายุสิบแปดแล้วมันก็แบบ
จนกระทั่งก็สุดท้ายก็คือสามารถพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็ภาษาดัชได้นะครับ
เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษ จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งเดือน อืม
ก็เลยแบบ เฮ้ยมันไปฝึกตอนไหนวะ พูดได้ตอนไหนวะ อ่า
สรุปแล้ว มันพูดได้อยู่แล้ว พูดได้
ผมว่าเขาน่าจะเรียนในช่วงในช่วงใดช่วงหนึ่ง
มันจะมีภาษาแคมรูนไหมมีไหมแบบภาษาพื้น
มีภาษาถิ่นภาษาถิ่นมีก็เป็นห้าบวกหนึ่ง อืมนะครับ อ่า
เพราะมันทำให้เขาแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจแล้วก็ในเรื่องของของความเป็นมนุษย์
แล้วก็เรื่องของ ในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ
เป็นเป็นผู้เล่นที่ฝีปากกล้า เขาสามารถที่จะด่า ผู้เล่นทุกคนได้ อืม

และสิ่งสำคัญมันมันตลกตรงตรงเนี้ยพี่ตาโอนาน่าเป็นเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้
ก็คือภาษาหลักห้าภาษาใช่ไหมกับภาษาถิ่นภาษาท้องถิ่น
มันสามารถด่าเป็นภาษาแม่ของคนที่จะถูกด่า
ด่าภาษาอังกฤษได้ ใช่ไหม ตลกอะ อืม

ด่ากันเป็นภาษาดัชเป็นไงสนุกนะอ่า
ไม่แบบว่าอยู่ๆสวิตช์ยังไงวะ
ไม่รู้แต่แต่เขาพูดได้ค่อนข้างดีนะครับ
แล้วที่ผมบอกว่าเขาเคยทะเลาะกับโค้ชเนี่ย
ก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงด้วยเพราะ ว่าในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก เนี่ย อืม
อายักษ์ตอนนั้นมีโค้ชชื่อว่าปีเตอร์บอช

คือปีเตอร์บอชมองว่าโอนาน่ายังเด็กเกินไป
เพราะว่าแบบอายุเพิ่งแบบไม่ถึงยี่สิบอะจะแบบ จะมา
มันหาได้ยากว่าผู้รักษาประตูแค่อายุ
จะเป็นเป็นมือหนึ่งของทีมเนี่ยอืม
มันยากมากมันน้อยมันน้อยทีมากที่จะใช้ประตูที่อายุน้อยอะ
เพราะว่าตรงนั้นตรงนั้นตำแหน่งมันสำคัญประมาณนึง
เอาง่ายๆถ้าย้อนกลับไปอะบรรดาทีมใหญ่ๆที่ใช้นักเตะอายุน้อยมาเป็นมือหนึ่งอะ
ด้วยคือมันน้อยมันมีแค่แบบไม่กี่คน จริงๆนะ ใช่ มันมันพอจะนึกออกแบบที่เอา
ที่เป็น top of mind แล้วก็มันมีแหละแต่ว่าที่เราเป็น top of mind
แต่ส่วนใหญ่คือมันจะมันจะมีแค่นี้แหละที่แบบ อ่าอย่างบุฟฟอนก็ก็ผมว่าก็ไม่ใช่
ก็เริ่มดังไม่ใช่อายุยี่สิบประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้ว
เพราะว่าตำแหน่งอย่างที่บองบอกโกมันคือมันคือ มองวิชั่นอะ
แล้วก็ เป็นคนเปิดเกมใดๆโดยเฉพาะยุคนี้ อืม อื
ยุคฟุตบอลที่หลุดคลาสสิกมาแล้วยุคใหม่เนี่ย
โกเป็นอีกผู้เล่นหนึ่งอะถ้าเราสังเกตดูการเปลี่ยนรับเป็นลุกเนี่ย
หรือถ้าพูดให้ชัดกว่าก็คือว่าตอนที่อินเตอร์มิลานเตะนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกกับ
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ อืม นั่นแหละครับ สุดท้ายครับ
โอนาน่าก็แพ้โค้ชโค้ชใหญ่ กว่าอยู่แล้ว แต่ว่าโอกาสของ อืมอ่าถูกต้อง
อายักษ์ นะครับแล้วทางปีเตอร์บอชก็บอกว่าเฮ้ย อืม
คุณมีเวลาพิสูจน์ตัวเองสามเกม นะครับถ้าสามเกมเนี่ย อืม
คุณพิสูจน์ตัวเองได้ผมจะให้คุณเป็นมือหนึ่ง นะครับ อืมโหโชคดี
เกมแรกของโอนาน่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เ พราะว่าเขาเจอกับวิลเลียมทเวแล้วแพ้ไปอืม
อืมนะครับ พอเกมที่สองเนี่ย เป็นเกมที่ ที่วัดละมันต้องวัดละ
แต่บังเอิญว่าไอ้ดาวิดอนซานเชสที่ปัจจุบันอยู่สเปอร์ ทำเสียลูกโทษ อืม อืม
โอนาน่าเข้าไปด่าเลย ไปด่าดาวินซันเชสเลยไม่ใช่แค่ด่านะจริงๆอะ อืม
มีถึงขั้นแบบลงไม้ลงมือเบาๆด้วย เออ อ๋อเหรอ ตบกะโหลกเนี่ยเหรอ
ว่าแบบประมาณว่าคุณกำลังทำให้โอกาสที่ผมจะได้เป็นมือหนึ่งของทีมอะ
สูญเสียไป กับลูกจุดโทษที่คุณทำแบบโง่อย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายโอนาน่าเซฟลูกโทษนั้นได้ ก็เลย ก็เลยทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้น อืม
จนสุดท้ายก็คือกลายเป็นมือหนึ่งของอายักไปตลอดเลยจน กระทั่งออกจากทีม อืมอืม
ก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นผู้เล่นที่แบบมี passion สูงมาก นะครับ passion สูงมาก
อย่างไรก็ตามครับ ช่วงเวลาดีๆของโอนาน่ามันก็มีช่วงเวลาร้ายๆเกิดขึ้น อืม
ก็คือในเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบเอ็ด โอนาน่าบอกว่านั่นคือวันที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเขาเลย
วันนั้นครับโอนาน่าบอกว่าเขาอยู่ในแคมป์ทีมชาติแคเมรูนครับ อืม
แล้วก็เขาได้รับโทรศัพท์จากทีมแพทย์ ขอไปทีมแพทย์ของอายักซ์
นะครับบอกว่าผลตรวจปัสสาวะของโอนาน่าเป็นบวก

แต่มีผลต่อการอำพลางสารกระตุ้นอื่นอื่น อ้าว

เขาไม่เคยใช้สารกระตุ้นใดคุณก็น่าจะรู้ดี อืม
มันเป็นความตรวจสอบที่ผิดพลาดอะไรบางอย่างหรือเปล่า
อยากให้แบบไปตรวจอีกรอบนึง
โอนาน่าบอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่แตะเหล้าไม่แตะบุหรี่
เพราะฉะนั้นแล้วไอ้การที่แบบตรวจ พบ ฟูโรซีมายเนี่ย

นะครับ มั่วหรือเปล่า โอนาน่าก็โทรไปหาแฟนสาวเขาชื่อว่าเมลานีนะครับ มั่วเปล่า
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเฮ้ยมันเกิดเรื่องตลกบ้าเกิดขึ้น
มันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแน่ๆเลย
ว่า จริงแล้วโอนาน่าไอ้ฟูโรซีมายมันอยู่ในยาที่โอนาน่า
เคยหยิบไปกินผิด ซึ่งยาฟูโรซีไมด์เนี่ยเป็นเป็นส่วน
ผสมหนึ่งของยาที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ที่ภรรยาของ
แฟนของโอนาน่าใช้อยู่ โอนาน่าก็แบบเอาชิบหายแล้ว อ๋อโอเค
ก็เลยเหมือนตระหนักขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยเขาเคยกินยาผิดจริงๆครั้งหนึ่ง
งานหยาบเกิดเข้างานเข้ากูละ โอนาน่าบอกว่าเขาจำได้แล้วว่า
เขาเคยหยิบยาผิดจริงเพราะ เนื่องจากตอนนั้นเขาปวดหัวมาก อืม
แล้วเขา ก็เลยไปหยิบในกล่องยาแล้วบังเอิญ ว่าไอ้กล่องยานั้นเป็นยาที่แบบอืม อืม
มันผสมกันปนเปที่เหมือนเป็นกล่องยา ก็เลยแบบหยิบผิด อืม
แล้วไปหยิบเป็นยาที่แบบเกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ของของแฟนสาว อืม
ซึ่งโอนาน่าบอกว่าความชิบหายมันอยู่ที่ว่ายาแค่ เอ่อ
ประมาณสี่สิบมิลลิกรัมเท่านั้นเองมันทำลายชีวิตการค้าแข้งของเขาได้เลย
เออ นั่นแหละครับ ก็ทำให้โอนาน่าเริ่มตระหนักแล้วว่า
เคเขาพลาดครั้งสำคัญแล้วอืมนะครับหลังจากนั้นครับ
เรื่องราวของโอนาน่าก็ถูกตรวจสอบโดยทางยูฟ่าทันที
เพราะว่าเมื่อผลตรวจเป็นบวกทางยูฟ่าก็มีการตรวจสอบไต่สวนอืม
โอนาน่าก็บอกว่าเออเขาหยิบผิดจริงๆเขาไม่ได้ใช้สารกระตุ้นนะ
นะครับแล้วเขาก็เล่าไปเหมือนที่ผมเล่าไปเมื่อกี้
นะครับว่าเป็นความเลินเล่อความผิดพลาดครั้งต่อไปเขาจะระวัง
มากกว่านี้ นะครับโอนาน่าบอกว่าถ้าเป็นฟุตบอลน่ะ อืม
ผมเขาคิดว่าเขาคงจะโดนยูฟ่าตักเตือนเป็นใบเหลือง อืม
นะครับเป็นใบเหลือง แต่สิ่งที่โอนาน่าโดนกลับเป็นใบแดง
เพราะคำ ตัดสินของยูฟ่าก็คือตัดสินแบนโอนาน่าสิบสองเดือน อืม
โอ้โห นะครับโอนาน่าบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยนักฟุตบอลอาชีพเนี่ย
สิบสองเดือนก็เหมือนสิบสองปีอะครับ อืม นั่นแปลว่าเขาจะพลาดทุกรายการ อืม
ในชีวิตทันทีสิบสองเดือนไม่ว่าจะเป็น เอเลดิวิซี่บอลถ้วย ยูโรปาลีก
จะเป็นแชมเปียนส์ลีกจะเป็นทีมชาติจะเป็นอาฟริกันคัพออฟ
ชั่น จบ หายไปหมดเลยสิบสองเดือน นะครับโดยเพื่อนร่วมทีมของโอนาน่าที่ อืม
อยากตอนนั้นก็ให้กำลังใจนะครับมีการเขียนเอ่อเหมือนเขียนเสื้อครับ
ว่าแบบให้กำลังใจโอนาน่าที่จะต้อง ผจญกับโทษแบนครั้ง สำคัญ นะครับ อืม อืม
ซึ่งโอนาบอกว่าเขารู้สึกดีมากกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็มีคนจำนวนมากก็
เมสเซจ มีคนโทรศัพท์มาให้กำลังใจซึ่งโอนาน่าบอกว่าเขาจำได้ทุกคนที่
ติดต่อหาเขาในวันนั้นเขาจำได้ไม่เคยลืม นะครับ แต่ว่าการถูกแบนสิบสองเดือน อืม
นั่นหมายความว่าโอนาน่าห้าม ฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเลย โอ้ไม่ได้เตะบอลเลย
ห้ามซ้อมห้ามฉลองแชมป์ด้วย ห้ามถูกคือห้ามมีส่วนเกี่ยวข้องไหม อืม
แต่นี่คือถูกห้ามหมดเลย โอน่าบอกว่านั่นคือความรู้สึกที่เขาโดดเดี่ยว อืม
มากมากแล้วก็แบบเป็น ความผิดพลาดครั้งสำคัญในชีวิต นะครับ อย่างไรก็ตาม อืม
ก็มีการอุทธรณ์นะครับ แต่ก็โอนาน่าก็ถูกแบนเก้าเดือนอยู่ดี อะก็จบที่เก้าเดือน
ก็ ก็ก็ต่างกับสิบสอง สิบสองเดือนนิดนึง แต่ก็ก็ถือว่า ก็ถือว่าเป็นการทำมัน อืม
สำหรับนักฟุตบอลมันก็รู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องที่แบบทำร้ายจิตใจอยู่เหมือนกัน นะครับ อืม
นาน่าบอกว่าตอนนั้นเขาก็ถูกหลายคนวิจารณ์ในโลกโซเชียลครับว่าแบบเป็นพวกแบบขี้โกงบ้าง
ติดยาบ้างอะไรซึ่งโอนาน่าก็แบบก็ทำใจอย่างเดียวก็คือรับสภาพนะครับ
ในด้านชีวิตส่วนตัวโอนาน่าก็ต้องปลีกวิเวกครับเขาก็ไปใช้ชีวิตแบบสบาย อืม
ที่ที่สบายออกจากฟุตบอลนะครับก็คือไปอยู่ที่สเปนนะครับ
แล้วก็มีการใช้โปรแกรมฝึกพิเศษจากทางโค้ชของของทางอายักษ์
อ่า อืม อืม เพียงแต่ว่าเป็นการฝึกเดี่ยว เออเป็นโปรแกรมโปรแกรมพิเศษที่ สำหรับโอนาน่า
เพื่อที่ในช่วงรักษาสภาพร่างกาย ก่อนที่จะใช่ใช่แต่ว่าเขาก็ต้องฝึกฝนให้หนัก อืม ไม่ให้มันไม่ให้มันมีปัญหา
เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเป็นสองเท่า นะครับ
เรื่องของ African Cup of Nations เนี่ยสุดท้ายแล้วตอนนี้มันก็จบลงแล้ว
เนื่องจากในช่วงฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์นะครับ
แต่วันที่ทุกอย่างมันล่วงไปนั่นจะหมายความว่า
ส่วนด้านสไตล์การเล่นคงไม่ต้องบอกอะไรมากมั้ง
วารานเป็นฝรั่งเศส โอ้สบาย ภาษาแม่เลยแถมวารานก็พูดสเปนได้ด้วย ฟังโอ้สบาย แทบจะภาษาแรก
โลเพราะดาโลผมไม่มั่นใจว่าพูดเขาพูดผมว่าเขาน่าจะพูดอังกฤษได้อ่า
พูดอังกฤษได้แล้วก็จริงๆโปรตุเกสกับสเปนก็น่าจะพอจะหลับไว้นะ
ก็จะใช้ลาตินเหมือนกันมั้ง
ผมว่าดาโลก็น่าจะพูดอังกฤษได้แล้วก็คุยกันกับโอนาน่า
ซึ่งถ้าสี่คนนี้ ยอแยะโอนาน่าก็ด่าได้ทันทีอืม

แถมยังมีคาเซมิโร่ที่เป็นโปรตุเกส ก็พูดสเปนได้อยู่แล้ว

ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้อยู่ต่อกับทีมหรือเปล่านะ

กองหน้าไม่รู้ใครไม่รู้จะเป็นใครเหมือนกัน
เดี๋ยวรอดูแต่แปลว่ายังไงก็ต้องอยู่ในห้าภาษาเนี่ย

ดัชอังกฤษ อิตาลี สเปน ฝรั่งเศสอิตาลี สเปนฝรั่งเศส

อย่าเอาเยอรมันมา อาจจะสื่อสารยาก
แต่เยอรมันส่วนใหญ่ส่วนใหญ่หลายคนพูดอังกฤษได้ชัด
เพราะฉะนั้นข้อดีของโอนาน่าถ้ามาแมนยูเต็ด
ก็คือ เป็นครูสอนภาษาได้

สำหรับผมก็คืออาจจะเรื่องของลูกกลางอากาศ
อาจจะอาจจะแบบอาจจะยังไม่ไม่เป๊ะเท่าไหร่

อันนี้ถามให้นิดนึงเขาบอกว่าเขาย้อนกลับไป

สิ่งที่เลวร้ายที่สุดในฐานะนักฟุตบอลอาชีพก็คือ

เก้า เดือน แต่ ว่ามันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้เหมือนกันว่า อืม เก้า เดือน
เมื่อเราล้มไปแล้ว
เราจะลุกอย่างไร

และเป้าหมายของโอนาน่าเขาพูดชัดเจน
ไม่มีอะไรซับซ้อนตรงไปตรงมาที่สุด อืม
เขาจะอยากเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก
นี่มันคือราชาโจรสลัดชัด

วันที่เราอัดเนี่ยเป็นล่วงหน้า

ก็ ยินดีล่วงหน้าเลยละกันผม
ค่อนข้างมั่นใจเหมือนกันว่ายังไงก็น่าจะดิวจบ
ค่อนข้างชัดเจนอันนี้อาจจะเหลือเรื่องเอกสาร
คิดว่าหลังบ้านน่าจะคุยกันเคลียร์แล้วประมาณนึง
แต่รู้สึกว่ามันอยู่ในช่วงที่ควรเปลี่ยนแล้ว
ผมที่ผมชอบก็คือการ passion ของเขาการมีส่วนร่วมกับเกมใดเนี่ย

เขาน่าจะเป็นโกประเภทนั้นก็ แน่นอนคือข้อดี
จากที่โอเคผมก็ไม่ได้ดูอินเตอร์เยอะ
แต่ว่า นัดชิงเนี่ยเราเห็น เรื่อง passion เรื่องอะไรของเขาค่อน ข้างเยอะ อืม ใช่ ใช่ใช่
เห็นแววของความเป็นผู้นำสูงมากอืมอืม นะครับก็อ่าโอเค ใช่ใช่ใช่
ก็เดี๋ยว เอ่อพี่บอยก็จะไปต่างประเทศซึ่งตอนตอนที่ปล่อยไปแล้วเนี่ยกลับมาแล้วมั้ง

แต่ตอนนี้พี่บอยยังอยู่ต่างประเทศ อยู่ที่ทุกคนได้ฟังใช่ครับ

ก็ยังไงฝากพวกเรากันไว้ด้วยสำหรับ อี พี นี้ลำลากันไปก่อน

สิบนาที